หากสนุกจากการอาชิม

เป็นผู้หญิง ใช่ได้ตลอดอะมาบนอะ

ณที่นั่นคือณลุ่มหลงณโลกี
เวลาหนูนอนหนูจะนึกถึงคนอื่นตลอด

คือคนที่มาชอบเรานี่แหละแต่เราไปคิดถึงเขาตลอดที่แบบลุ่มหลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีผีเนี่ยตามมาดันรถคุณ
ตรงขวามือเราวิ่งขวามันมีแบบผู้หญิงใส่ชุดดำและเลือดเต็มเลย
แล้วก็แบบห้อยหัวลงมาอย่างเงี้ยลอยผ่านหน้ารถไป
คือแบบตกใจอะก็แหละรถตู้คว่ำ
ใช่ค่ะ ออกทั้งจมูกแล้วก็ปากออกเยอะมากที่แบบกำมาอย่างเงี้ย เลือด เลือดออกปากออกจมูก
เลือดก็ออกปากออกจมูกโดยที่ หนูไม่เจ็บปวดเลย นางไม่เชื่อด้วย
คุณเชื่อว่าน้องกำลังโดนทำของใส่อยู่ รู้ตัวคนทำไหม ใช่